สวัสดีครับหกโมงห้าสิบห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้หลายจุดหลายพื้นที่อาจจะยังคงต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
แถบสีน้ำเงินที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้ยังคงเลื่อนลงมาแผ่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
แน่นอนครับก็ยังสามารถให้จะเหนียวนำให้หลายจุดหลายพื้นที่ในประเทศไทยนั้น
ได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
นอกจากนี้เองยังพบว่าตอนนี้เอง
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
แถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
สังเกตว่ายังคงเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
มีลุ้นว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะแผ่ลงมาต่ำถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็เป็นได้นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับปัจจัยนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
รวมไปถึงทำให้เกิดลูกเห็บตกในบางพื้นที่ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ถ้าหากเคลื่อนที่พัดปกกลุ่มแบบนี้ก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นมีโอกาสเจอกับสถานการณ์แบบเดิมได้เช่นเดียวกันนะครับ
และยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้พื้นที่ภาคเหนือนั้นยังมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
โดยพบว่าในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงสามารถให้ใจเย็นต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ถือว่าเป็นบริเวณที่ค่อนข้างที่จะมีอากาศหนาวเย็นติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเลยทีเดียว
ในขณะที่พื้นที่ภาคอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไปจะลดต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับความเย็นก็คือกระแสลมนั่นเอง
หอบเอาความเย็นแผลลงมาปกคลุมหลายจุดในประเทศไทยของเรา

พบว่าหลายจุดวันนี้อาจจะมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏในแผนที่ประเทศไทยณขณะนี้
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีกระแสลมแรงตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แรงหน่อยนะครับในช่วงบ่ายเย็นในวันนี้
โดยพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างครับ
ศรีสะเกดบุรีลำอุบลราชธานีสุริน
ถือว่าค่อนข้างที่จะมีลมแรงเลยทีเดียว
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะครับ

พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำให้เกิดคลื่นสูงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

ทีเดียวถ้าหากเราดูจากการคำนวณเนี่ยนะครับ
พบว่าบริเวณพื้นที่สีเขียวสีเหลือง
ซึ่งเป็นจุดที่แสดงสัญลักษณ์ว่า

เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดไหนบ้าง

เรื่อยลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างนราธิวาสนะครับมีคลื่น
มีสีเหลืองสีเขียวคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ชิดติดตามแนวชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง
อาจจะรุนแรงหน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงสายวันนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับและจะค่อยๆอ่อนกำลังลงในช่วงเย็น
ไปจนถึงช่วงค่ำแต่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลา
ต้องระวังเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่งนะครับ
ชาวประมงที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า

มาดูเรื่องฝนกันบ้างนะครับแน่นอนครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับความชื้น
สิ่งที่มาพร้อมกับเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาและเกิดการปะทะนั้น

กระแสลมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย

โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพยาวมีโอกาสเกิดฝนในช่วงสายวันนี้นะครับ
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายก่อนที่จะค่อยจางหายไปในช่วงหัวค่ำนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนมีโอกาสตก
วันนี้ถ้าเกิดดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นในช่วงเช้าจะเน้นตกในบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะค่อยๆอ่อนกำลังลงก่อนที่จะกลับไปตกอีกครั้งหนึ่งในบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ส่วนอุณหภูมิในวันนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จากฝนที่ตกลงมาทำให้อุณหภูมิลดต่ำลง
เพราะว่าในช่วงบ่ายวันนี้พื้นที่ภาคเหนือจะสังเกตว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ
ก็คืออากาศเย็นๆสบายๆส่วนพื้นที่ภาคอื่นๆนั้นยังคงได้เจอกับอากาศร้อนในช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
พรุ่งนี้เช้าภาคเหนือครับจะเริ่มมีอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่ง
อุณหภูมิจะลดต่ำลงนะครับต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
ส่วนพรุ่งนี้เช้าภาคอื่นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องระวังเรื่องของสายฝนนะครับ
โอกาสเกิดฝนต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าสูงสุดทรงๆนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดก็คือช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียต
ไปต่อที่บริเวณภาคอีสานครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นในระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ

อุณหภูมิสูงสุดในระยะวันสองวันนี้
ไปจนถึงกลางสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนช่วงเช้าวันสองวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางครับ
หวัดลพบุรีแดดค่อนข้างแรงในช่วงบ่ายนะครับสูงสุดยังคงร้อนละอุนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ต่อกันที่ชนบุรีครับภาคตะวันออกท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
ยังพบว่าโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างน้อย

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดหลังจากนี้เป็นต้นไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ล่องใต้ไปที่ภูเก็ตนะครับตลอด
หลังจากนี้นะครับ สามสี่ วันยังพบว่ามีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยสูงสุดนะครับอุณหภูมิยังทรงอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ช่วงเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็นนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
สูงสุดอาจจะร้อนหน่อยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ในระยะวันสองวันนี้ยังคงมีเมฆบนท้องฟ้านะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฟ้าจะโปร่งแดดจะแรงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับตั้งแต่วันนี้ไป

ท่องเที่ยวต้องหมั่นตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
มาถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

มายไทยรัฐ